อยู่แถวศูนย์วิจัยถนนพระรามเก้าในกรุงเทพมหานครนี่แหละนะคะ
ทีนี้พอเข้าไปตรวจสอบจริงแล้วจะไปดูเรื่องของการค้ามนุษย์
แล้วก็ไปดูว่ามีเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถูกล่อลวงมาค้าประเวณีในอาบอบนวดที่นี่หรือเปล่า
แต่ที่นี่ดันบังเอิญไปเจอสมุด
โอ้โหแล้วรายชื่ออื้อเลยครับ
แต่ว่าบางทีก็จะยากนิดนึงเพราะว่ามีคำย่อไงอาจจะไม่ได้เขียนชื่อเต็มนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่บอกว่านอกจากจะเป็นคำย่อแล้วหายากแล้วนะคะ
สิ่งที่ยากกว่านั้นคือวิธีการรับสวย
ข้าราชการเหล่านี้ไม่ได้มารับเองอ่า
ส่งนายหน้ามารับส่งหน้าม้ามารับนะคะ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีหลักฐานก็คือเขารับไปเป็นเงินสด
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบว่ามีเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปี

อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเข้าพิสูจน์
เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบทางการแพทย์นะคะ
เป็นการตรวจกระดูกตรวจฟันต่าง
เพราะว่าเด็กหญิงเหล่านี้เขาไม่มีเอกสาร

บางคนเวลาไปถามเขาเนี่ยเขาไม่ยอมรับว่าเขาอายุต่ำกว่าสิบแปดปี

เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะมันชี้ได้ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโทสุพัฒน์ธรรมธนารักษ์ผอ.กองคดีการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ร่วมประชุมความคืบหน้าค่ะสำหรับการคัดแยกหญิงค้าประเวณีจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน
ซึ่งไปพบว่ามีสัญชาติพม่าเยอะที่สุดก็คือ เก้าสิบหก คน
มีชาวลาว สิบเอ็ด คน ชาวจีน สอง คน และไทยอีก สี่ คน
นายมานะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกลุ่มแรก

โดยเฉพาะการตรวจสอบอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือเปล่า
ส่วนหญิงที่มีอายุเกินกว่าสิบแปดปี
จะต้องไปสอบสวนอีกทีหนึ่งว่าถูกบังคับมาค้าประเวณีหรือเปล่า
ซึ่งจากการสอบสวนคัดแยกเหยื่อค้ามนุษย
ตอนนี้สอบสวนไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด คน
มีบุคคลที่ต้องสงสัยว่ามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรวมอยู่ด้วย
ก็เลยต้องนำตัวมาตรวจสุขภาพตรวจฟันตรวจกระดูก
ซึ่งจะต้องส่งให้ทางการแพทย์ตรวจพิสูจน์แบบละเอียดเลย
ทั้งนี้หากการสอบสวนเสร็จสิ้น
หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ก็จะถูกส่งตัวไป
ที่สหคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
โดยจะได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือเยียวยาตามกฎหมายค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองที่จะต้องตรวจสอบ
ก็คือเป็นผู้ที่ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย
ซึ่งก็จะมีการขออำนาจสารคุ้มครองเจ็ดวัน
โดยจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าเป็นผู้เสียหายหรือไม่
เพื่อให้ได้ความเป็นธรรมมากที่สุด
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มที่ต้องตรวจสอบกลุ่มที่สามนะคะ
คือก็คือกลุ่มที่มีความชัดเจนแล้วแหละ

กลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายจะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจโทสุพัฒน์
กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าหากพบผู้ต้องหาที่นอกเหนือจากปากบ
ปากบนี่เป็นใครป๊ากบชื่อจริง
คือนายบุญทรัพย์อมรรัตนสิริอายุห้าสิบห้าปี

เป็นผู้ต้องหาสำคัญในคดีนี้แล้วนะคะ
บอกว่าก็จะต้องส่งตัวดำเนินคดีทันที
แล้วก็ถ้าไปตรวจพบว่ามีใครที่มีหลักฐานชัดเจน
เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เพิ่มเติม
จะรีบนำหลักฐานส่งเพื่อที่จะดำเนินคดีเหมือนกันนะคะ
ส่วนการที่เข้าไปทลายเขาไปพบตู้เซฟ๓ตู้ด้วยกัน
ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้นะคะไปพบที่อาบอบนวดนี่แหละ
ตอนนี้เตรียมประสานช่างมาเปิดภายในสัปดาห์นี้
คำว่าตู้เซฟแสดงว่าในนั้นจะต้องมีความสำคัญ

โดยมีสื่อมวลชนร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานแน่นอนในการเปิดตู้เซฟทั้งสามตู้นี้
แล้วก็เตรียมเรียกกรรมการบริษัทมาสอบปากคำ
และกำลังตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
หากเกี่ยวข้องกับบุคคลใดก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้แม้ว่าจะยังไม่ได้เปิดเซฟนะ

บัญชีสวยเกี่ยวกับการดำเนินการคดีค้ามนุษย์
สามารถเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ยาก

จะไปคล้ายกับกรณีทลายอาบอบนวดนาตารี

ใช่เพราะมีการจ่ายสวยจริง
แต่ทีนี้ในสมุดลงเป็นอักษรย่อในบัญชีรับเงิน
ตัวกดจุดหรือสกจุดอะไรก็แล้วแต่
คือเขารู้กันเองเขาเขียนเองเขาก็รู้กันเอง
และการรับเงินจะเป็นการรับเงินสดไง
ทีนี้ไม่มีการโอนเข้าบัญชี
ก็เลยหลักฐานเรื่องของการเงินค่อนข้างยากนะคะ
เมื่อสอบสวนลึกลงไปจะพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐ

ไม่ได้มาเอาเงินเองแต่จะมีตัวแทนมาเก็บเงินทุกเดือนเลย

ลำบากต่อการเชื่อมโยงข้อมูลหลักฐานต่าง

สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องทำคู่ขนานไปกับคดีอาญาค่ะ
แต่ในทุกกรณีการสอบวินัยตำรวจ

จะต้องดำเนินคดีทางอาญาให้เสร็จก่อน

เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจนะที่ไปรับสวยนี่นะคะ

พันโทกรทิพย์ดาโรธ

ป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.
บอกว่าได้มอบหมายให้กองอำนวยการต่อต้านทุจริต

บรรดาอักษรย่อที่ระบุในบัญชีสวยเนี่ยนะคะ
ให้บริการฟรีแล้วก็มีส่วนลดต่าง
หมายถึงใครพยายามจะต้องสอบสวนให้ได้อักษรย่อเหล่านี้
จากนั้นก็จะทยอยเรียกมาสอบปากคำ
โดยได้เริ่มเรื่องของการดำเนินการสอบสวนบ้างแล้ว
แต่มันก็ยากนะไอ้อักษรย่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นวิชาที่จะไปเรียนรู้
ง่ายว่าเขียนแบบนี้มันหมายถึงใคร

มันไม่ใช่แบบพอจุดต่อจุดทอจุดคือ

คือเขาย่อเป็นชื่อแบบนี้

จะส่งหลักฐานการจ่ายสวยและการค้าประเวณี
สนวังทองหลางดำเนินคดีอาญา
คาดว่าสัปดาห์หน้าค่ะจะมีการส่งสำเนาหลักฐานคู่ฉบับ
มอบให้กับสนวังทองหลางมาให้ปปทตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย
คุณผู้ชมส่งมาว่าแล้วสุดท้ายก็จับไม่ได้สักคน